สีนั้นก็สวยสีนี้ก็สวยเลือกไม่ถูกเลยเนาะจริงๆแล้วแดงมันมีหลายเฉดนะ
จริงจะแดงแบบว่าตั้งแต่แจ้งผสมส้มไปถึงผสมเข้มเข้มเข้ม
เข้ม กำกำอะไรเงี้ยคือทุกอย่างเนี่ยเวลาทาไปมันจะแบบได้หลากหลายอารมณ์ กำกำ
ใช่นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรารีวิวเล็บร่อนไปแล้ว ใช่
มาอีกหนึ่งตัวอันนี้ก็อยากจะบอกว่านำเหนอมากๆเลยตัวนี้นี่แบบว่าหืม
พูดเลยว่าติดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หรอ?
สีนี้นี่นะลิปลิปตัวนี้เป็นลิปเนื้อ matte ค่ะ สีติดทนเห็นตั้งแต่ระยะนู้น แปดร้อย เมตร
มันเก๋มากมากเลยพอทาปุ๊บเนี่ยมันจะวาวๆนิดนึงนะเหมือนแบบชุ่มชื้นนิดนึงอะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นต้องไปฟังจากปากป้าพิมพ์อีกหนึ่งคนยืนยันว่า
เดี๋ยวค่ะเบรกไว้ก่อนนะคะ น้องออมน้องไอซ์อย่าเพิ่งติดเรทนะคะ
เพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่พิมพ์รับรองเลยว่าจะต้องกรี๊ดกราดไม่แพ้กันนะคะ
เป็นสีที่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านแน่นอนนะคะ ได้เห็นแล้วจะต้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวนี่ค่ะ
เป็นสีโทนแดงอมส้มแบบนี้เลยนะคะ แบบแน่นมากๆเลย
เขาจะให้พิกเมนต์ที่แน่นชัด
พอทาลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เนื้อของลิปสติกเขาเนี่ยจะขยับไปกับปากของเรานะคะ
คือเรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน แต่เมื่อทาไปแล้วแล้วทิ้งระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ
พอเขาเซ็ตตัวเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อแมทเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองสวอชสีกันนิดนึงนะคะ
จะได้เห็นว่าสีของเขาจัดจ้านระดับไหนค่ะ

เอาละค่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะสีสวยดูชัดแน่นอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้
ต้องติดแน่นทนนานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทดสอบด้วยการ จูจุบลงบนกระดาษทั้งหมด ห้า แผ่นเช่นกันนะคะ
สำหรับการทาลิปสติกประเภทที่เป็นเนื้อ liquid หรือเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
ยิ่งทำให้เราประสบปัญหามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องการที่จะให้ได้สีที่ชัดเจน
แล้วก็จะทากันหลายรอบพอทาหลายรอบบางครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่าแฉะมากเกินไป
แล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะพอแฉะปุ๊บก็จะไปติดฟันของเรานะคะ
วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือนิ้วของเรานี่แหละค่ะ แต่ไม่ได้เอานิ้วไปเกลี่ยแบบนี้นะคะ
ใช้วิธีการอมนิ้วของเราเข้าไปนะคะแล้วก็ทำปากจูแล้วก็ดึงนิ้วของเราออกมา
ลิปสติกส่วนเกินนะคะ ก็จะติดออกมากับนิ้วของเรา เราก็เช็ดทำความสะอาดนิ้ว
หลังจากนั้นนะคะ ตลอดทั้งวันเราก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าจะไม่มีลิปสติกติดฟันของเราค่ะ

เห็นไหมคะจะมีลิปสติก ติดออกมานะคะ ที่ตรงโคนนิ้วของเรานะคะคือลิปสติกส่วนเกินนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์บอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะวันนี้ตัดสินใจยากรักพี่เสียดายน้องนะคะ
อยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ วันนี้รับรองว่าการติดเรทเนี่ยจะต้องลำบากใจแน่นอนนะคะ
รักเลยอะป้าพิมบอกเทคนิค ดูสิ
แต่จริงๆนะ เวลาเลอะทาแล้วเวลา ยิ้มหรืออะไรเงี้ยมันจะเลอะฟันแต่ตอนนี้เดี๋ยวถึงเวลาเรามาลองไหม อ่าตัวแรก เลยค่ะคุณน้องค่ะ ใช่ ใช่ได้ค่ะพี่ กาว
ถ้าอย่างนั้นเราเช็ดเลยไหมจะได้รู้ว่าซับไปว่ามันแบบว่า
อืม

ลองอีกทีก็ได้นะ เพราะเมื่อกี้พี่กาวทาเยอะไปนิดนึง

อีกตัวหนึ่งมาลองดู

แต่นิดนึงค่ะขอบอกไว้นิดนึงนะคะ

คืออย่างอื่นเนี่ยคุณต้องน้อยลงด้วย

คุณบอกว่าทาปากแดงแล้วตาคุณแน่นอีก

แบบว่าชะมงยาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้

กันก็คือเวลาที่ทาปากแดงเนี่ยตาก็อ่อนหน่อย

จะแบบว่า มันจะดู งิ้วงิ้วงิ้ว งิ้วอ่านะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ นะคะ แต่ตอนนี้มาถึงเวลา อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นงิ้วไป ค่ะ

พร้อมสิ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไป
ติดเรท ติดเรท

จริง ถ้างั้นตัวแรกเลยมะ เลฟลอนค่ะ ดูสิคะว่าจะติดเรทยังไงดี

หนึ่งสองสาม ตอนแรกอะ ลังเลมาก ลังเลเหรอ เพราะเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าลังเลเพราะอะไร
เพราะตอนแรกเลยรู้สึกว่า เอ้ย พอเช็ดออกแล้วมันก็ออก อะมันก็แบบไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลุด
แต่พอเมื่อกี้เอาทิชชู่มาเช็ดกะให้ออกให้หมด

มันมีความแบบจากสีแดงเนี่ยมันกลายเป็นเหลือเป็นสีชมพูที่เราคิดว่ามันก็น่ารักดี

นี่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เพียง แค่ สองร้อย กว่าบาทเอง ค่ะ
สาม หนึ่งสองสาม อันนี้เนี่ย ไปอย่าให้เสีย
พูดเลยว่าถ้าเราทาแล้วเรามั่นใจมาก สามารถแบบให้ตายยังไงนะ เช็ดเมื่อกี้ถูถูถูถูแล้ว

แล้วมันยังเป็นอย่างนี้เลย มันเลยมั่นใจว่าถ้าวันไหนที่เราต้องการความเป๊ะสีนี้
มันเข้ากับรองเท้าฉันหรือกระเป๋าหรือ prop อะไรของฉันที่แบบฉันต้องการสีแดงมันอยู่

พี่เกาเคยลองแล้วมันคือ matte คือเป็นคนชอบทาลิปสี matte อยู่แล้ว ไม่ค่อยชอบวาวเยอะเกินไป เพราะว่า มันมันชอบหลุดอะ อือฮึ
ในความรู้สึกอะแต่ว่า พอ matte ปุ๊บมันไม่หลุด และนี่มันตอบโจทย์คือว่าครั้งแรกที่ทามันก็ไม่หลุด ทำยังไง ก็ไม่หลุดติดทนทั้งวันเลยถือว่า เลิศ ค่ะ เอ อ ค่ะมา
สรุปผลการติดเรทสำหรับลิปสติกทนนาน สอง แบบ สอง สไตล์ ทั้งสองแม่บ้านอ่อมไอซ์ยกป้ายจับไปให้เสียกันทั้งเรฟล่าและสติลล่าเลยค่ะ

วันนี้เหรอมีของมาแจกกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับผู้โชคดีสองท่าน

ไปร่วมเล่นเกมเลยนะ เพราะวันนี้เลฟลอนแล้วก็สเตลล่าเขามีมามอบให้ด้วยนะคะ ทั้งสอง

คนนี้ที่แบบเป็นแรปโย่อะ

แต่เราเต้นไม่เป็นอยากให้เขาสอนให้ได้ป่ะ

ถ้างั้นพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยค่ะในช่วง